ซึ่งจะบอกอย่างนี้ว่าช่างเสริมสวยคนนี้นะ
เขาเนี่ยนะคะเขามีการต่อยอดอาชีพ
น้องใบตองมาแล้วต่อยอดอาชีพนะด้วยการสร้างอะไรคะ
ทำน้ำอ้อยมาขายเพราะฉะนั้นก็ต้องไปหาอ้อยก่อนเลย
ผมชอบมากเลยน้ำอ้อยมันชื่นใจ เออหวานไงคะคุณค่ะ
ร้านเสริมสวยมะลิวันบิวตี้นะคะอยู่ที่ย่านรีกบินบุรีปราจีนบุรี
เขาเปิดเป็นร้านเสริมสวยนะแต่เจ้าของร้านเสริมสวยท่านนี้ไม่ได้เสริมสวยอย่างเดียว
ยังมีการทำการเกษตรนะนั่นก็คือการปลูกอ้อย
แล้วก็นำอ้อยมาตัดขายควบคู่ไปกับการเปิดร้านเสริมสวยด้วยนะคะ

พูดเลยนะว่าพี่เขาเนี่ยเป็นคนมีที่ทางนะจ๊ะแบ่งที่ดินสิบไร่ทำนาปรังห้าไร่
ปลูกไม้ยืนต้นอย่างเช่นมะยงชิดส้มโอทองดีกล้วยน้ำว้าแล้วก็ปลูกอ้อยสายพันธุ์สุพรรณในในร่องน้ำแซมไปด้วย
ลูกแกหิ้วอ้อยมาผมเคยเข้าไปในสวนอ้อยคุณชิสาไม่ง่ายคัน
คันเอาพูดตรงเอาจับนิดนึงนะคันโคตรครับบอกเลย
เอาก็ต้องเข้าใจมันมีขนใช่ไหมล่ะแต่เขาก็ต้องใส่ชุดให้มันมิดชิด
พอตัดบะอ้อยมาได้แล้วนี่นะคะเขาก็นำมาใส่เครื่องรีดนะรีดออกมารีดน้ำอ้อยออกมาสดใหม่เลยค่ะ
นี่เห็นอย่างนี้นึกถึงอะไรรู้ไหมหมึกบด
แล้วคุณจะกินกากอ้อยไหมล่ะ ไม่กินไม่กินแต่ดูน้ำอ้อยมันไหลโจกไหลโจกเนี่ย
ข้นสดใหม่เลยคุณผู้ชมซึ่งก็ทำให้พี่เขาเนี่ยมีรายได้จากการทำน้ำอ้อยสดขายครั้งละพันบาท
ทำน้ำอ้อยสดขายครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะก็คือโอ้ได้รายได้ดีอาทิตย์หนึ่งทำสามครั้ง
ก็เป็นรายได้เสริมของการที่ทำเพิ่มเติมจากอาชีพเสริมสวยนะคะแน่นอนค่ะการทำน้ำอ้อยสดขายแบบนี้
วิธีการก็คือง่ายเลยเหมือนเราทำทานที่บ้านคือเอามีดปอกเปลือกมันออก
แต่เขาจะมีเครื่องหนีบน้ำอ้อยเนี่ยที่มันสะดวกไม่ต้องมานั่งบีบเองคันเองเนี่ยนะคะ
แล้วจากนั้นก็ผ่านการกรองด้วยผ้าขาวบางใส่ขวดปิดฟ้าให้สนิทแช่ช่องฟริสก่อน
ให้มันเย็นชื่นใจแล้วค่อยไปขายให้กับลูกค้า
ขวดละสิบบาทนะหรือโหลหนึ่งหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
แม่ค้าหรือร้านค้าไหนอยากจะติดต่อไปซื้อไปขายในร้านของท่านก็ลองดูค่ะ
ติดต่อไปได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด แปด เก้า นะคะ